สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะครับ
หลังจากนี้พอจบแล้วเนี่ยเรามีนัดกันนะครับกับการถ่ายเท่าสด
การเดินทางมาถึงเกมนี้เป็นนัดสุดท้ายในการแข่งขันแบบพบกันหมด
ตอนนี้สถานการณ์นะครับไทยกับคาซักแต้มเท่ากัน
แต่ว่าประตูได้เสียของเราเป็นรองดังนั้นวันนี้ไม่มีโจทย์อื่นนะครับต้องชนะคาซักเท่านั้น

อีรานคว้าอันดับสามนะครับเอาชนะญี่ปุ่นไปได้สี่ประตูต่อสอง
เราไปติดตามความพร้อมกันนะครับแล้วก็บรรยากาศล่าสุดที่สนามบางกอกอารีนาได้
จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
สุภวุฒิเถื่อนกลางดาวยิงทีมชาติไทยก็มั่นใจนะครับว่า
วันนี้ทีมไทยจะสามารถสู้กับคาซัคสถานได้อย่างสนุกสูสีครับ
การแข่งขันฟุตซอลสี่เส้าไทยแลนด์ไฟท์นัดสุดท้ายระหว่างทีมชาติไทยกับคาซัคสถาน
วันนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากแฟนฟุตซอลจำนวนมากครับ
ที่เดินทางมารับตัวฟรีด้านหน้าสนามบางกอกอารีน่าตั้งแต่ช่วงเย็น
เรียกได้ว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
โดยล่าสุดขุนพลโต้เล็กของไทยลงสนาม สอง นัดมี สี่ คะแนน
นัดที่แล้วถล่มเอาชนะอิหร่านไปอย่างสุดมัน
เจ็ดประตูต่อห้า เช่นเดียวกับคาซัคสถานทีมอันดับเก้าของโลกที่มีสี่คะแนน
จากการถล่มเอาชนะญี่ปุ่นไปถึง เก้า ประตูต่อศูนย์ในนัดล่าสุด
ทำให้ทีมไทยไม่มีทางเลือกต้องเอาชนะให้ได้ในนัดนี้ครับ
ทั้ง สามต่อหนึ่งแล้วเลือก ยิงเองหายเลย หากต้องการ ที่จะคว้า แชมป์
โดยสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวซันโวสี่ประตูของรายการนี้ก็มั่นใจนะครับว่า
ทีมไทยจะสู้กับคาซัคสถานได้อย่างสนุกในนัดนี้

เพราะว่าทีมเราก็ได้ได้ความมั่นใจจากแมทที่แล้วด้วย
และอีกอย่างหนึ่งวันนี้กองเชียร์มาเต็มสนามแน่นอน
ผมมั่นใจได้เลยว่าวันนี้เกมออกจะออกจะสูสีแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
สำหรับผู้เล่น ห้า คนแรกของไทยที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้
ประกอบไปด้วยคทาวุฒิหานคำพาผู้รักษาประตู
ธีรวัตรสอนวิเชียน อภิวัตรแจ่มเจริญ ณัฐพลสุทธิโรจน์และสุภวุฒิเถื่อนกลาง
สำหรับแฟนๆที่ต้องการเดินทางมาให้กำลังใจ
นักฟุตซอลทีมชาติไทยก็สามารถเดินทางมาชมเกมที่สนามได้ครับ
หรือติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามบางกอกอารีนา